เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูต่อกันที่หน้าหนึ่ง

มีภาพของอดีตดารานางแบบสุดเซ็กซี่

หากจำกันได้คดีของเธอเกิดขึ้นเมื่อปี ห้าห้า
เมื่อเธอเดินทางเข้าประเทศไทยมาจากเวียดนาม
แล้วก็เอาโคเคนมาด้วย สองร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมในกระเป๋าเดินทาง
แล้วก็ถูกจับนะครับต่อสู้คดีมา สอง ปี
แต่ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้สารดีกาก็ยืนตามสารอุทธรณ์
ในการจำคุกยู่ยี่สิบห้าปีนะครับ
แล้วก็เมื่อคุณยู่ยี่ได้รับทราบข้อหาแล้ว

ก็ถือว่าก้มหน้ารับโทษทันทีนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ
โดยนางชัชยาเกวสต้าบรามอส
หรือว่ายู่ยี่อลิสาอินทุสมิตร
อดีตนักร้องนักแสดงและนางแบบเซ็กซี่ชื่อดัง

ไปยังสารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อฟังคำพิพากษาสารดีกา

คดีที่ตกเป็นจำเลยในความผิด
ฐานนำเข้าโคเคนมาในราชนาจักร

แล้วก็มีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
จากกรณีที่เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยย้อนไปหน่อย
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประจำสนามบินดอนเมือง
สามารถจับกลุ่มตัวนางชัชยา
ขณะเดินทางกลับจากประเทศเวียดนาม
แล้วก็มีท่าทางพิรุษจึงขอค้นตัว
ปรากฏว่าพบโคเคนในกระเป๋าเดินทางนะครับ
โดยยู่ยี่ไม่ได้รับการประกันตัว

แล้วก็ได้มีความพยายามในการยื่นประกัน
แต่ทั้งสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์ต่างเห็นว่า
หากปล่อยตัวชั่วคราวแล้วอาจหลบหนี
ยู่ยี่ก็เลยจึงถูกคุมขัง
ทันทะสถานหญิงมาประมาณสองปีเก้าเดือนแล้วนะครับ
และเมื่อวานี้สารดีกาก็พิจารณาคำร้อง
มีคำสั่งว่าไม่อนุญาตให้จำเลยดีกา
ให้ยกคำร้องซึ่งตามกระบวนการพิจารณาของศาล
เมื่อสารดีกาไม่รับดีกา
ยู่ยี่ก็ต้องรับโทษตามที่สารชั้นต้น
และสารอุทธรพิพากษาให้จำคุก สิบห้า ปี
และต้องนับโทษต่อในคดีครอบครองสัตว์ป่า
โดยไม่ได้รับอนุญาตอีกสามเดือนนะครับ

รวมโทษจำคุก สิบห้า ปี สาม เดือน
แล้วก็ปรับเงินอีกหนึ่งล้านห้าแสนบาท

เขาพอรับฟังคำพิพากษาเสร็จ

แต่ก็ต้องยอมรับในคำพิพากษานะครับ